ซึ่งเป็นสองในห้าคนที่อยู่บนเรือ

แล้วทั้งคู่ก็พร้อมใจกันปิดปาก
ไม่ยอมให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนเลยนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่สพเมืองนนทบุรี
นายภัยบูลตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ต
พร้อมทนายความเดินทางไปพบพันตำรวจโทสมุทรเกตยา
รองผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีนะคะ
เพื่อรายงานตัวตามเงื่อนไขการประกันตัวแล้วก็ผัดฟ้องฝากขัง
เพราะว่าต้องมีการเข้ามารายงานตัวต่อพนักงานสอบสวนทุกเจ็ดวันค่ะ
หลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนายโรเบิร์ตเดินลงมาจากห้องสืบสวน
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามประเด็นที่กติกรับสารภาพในข้อหาให้การเท็จ
ว่ามีการพูดคุยกันหรือเปล่าเขาก็ไม่ตอบอะไรค่ะ
ก็มีการแค่พยักหน้าตอบรับแล้วก็เดินขึ้นรถออกไปเฉยอย่างนั้นนะคะ
ไปดูบรรยากาศตอนที่สื่อพยายามจะถามคุณโรเบิร์ตหน่อยค่ะ พี่เบิร์ดพูดอะไรหน่อยไหมครับ พี่เบิร์ดได้คุยกับกติกบ้างไหมคะ หลังจากที่เขารับสารภาพในต้องให้การเท็จอะค่ะ พี่เบิร์ดสบายใจขึ้นไหมหลังจากให้ปากคำ
แล้วอะ รับหน้าวันไหนอีกนะคะ ก็ไม่ตอบอะไรอะนะคะ
ทีนี้ทางบ้านของคุณปอบ้างค่ะเดินทางมาที่โรงพักเหมือนกันนะคะ
ก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยวนรถมาเจอนักข่าวรออยู่หน้าสภ.
เต็มไปหมดเลยก็ขับออกไปด้วยนะ
พอมาเห็นนักข่าวเยอะก็ขับออกไปอีกหนึ่งชั่วโมง
ระหว่างนั้นเนี่ยทนายความของคุณปอเนี่ยก็มาเดินเรื่องเอกสารต่างแทนนะคะ
แล้วพอมาถึงที่สภอีกทีนึงก็ลงจากรถแน่นอนว่า
ไม่ตอบคำถามอะไรใดกับสื่อมวลชนเหมือนกันค่ะ
สีหน้าก็เรียบเฉยนะคะแล้วก็ขึ้นไปรายงานตัวกับพนักงานสอบสวนทันที
ก็ใช้เวลารายงานตัวสักประมาณสี่นาทีก็เดินทางกลับค่ะ
นักข่าวของโอ้โหจากหลายสำนักพยายามพยายามจะสอบถามนะคะหลายอย่างเลย
มีบางคนถามว่าได้พูดคุยกับกระติกบ้างไหมได้คุยกับคุณแม่แตงโมบ้างหรือเปล่า
แต่คุณปอไม่ตอบอะไรเลยแล้วก็ขึ้นรถกลับออกไปทันทีอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะทางด้านของพันตำรวจโทสมุทรเกตยารองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีนะคะ
ซึ่งเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนในการรับรายงานตัวทั้งสองคน
วันนี้ก็บอกว่าคุณปอแล้วก็โรเบิร์ตเนี่ยจะครบกำหนดรายงานตัวครั้งต่อไปคือ สิบหก เมษายน
วันนี้เป็นเพียงการรายงานตัวไม่ได้มีการสอบปากคำอะไรเพิ่มนะคะ
โดยโรเบิร์ตถูกแจ้งสี่ข้อหาคือกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และพรบการเดินเรืออีกสามข้อหา
ส่วนคุณปอเนี่ยถูกแจ้งห้าข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พรบการเดินเรือสามข้อหาและอีกหนึ่งข้อหาคือให้การเท็จ
ส่วนข้อกล่าวหาที่นางพนิดาศิระยุทธโยธินและนายทนายเดชากิติวิทยานันท์
เข้าร้องทุกกล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับบุคคลบนเรือ
ข้อหาทำลายพยานหลักฐานเพิ่มเติมนั้น
อันนี้ต้องรอการพิจารณาข้อมูลก่อนว่า
มีพยานหลักฐานเข้าข่ายความผิดตามผู้ร้องกล่าวหาหรือไม่
ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะจะครบกำหนดรายงานตัวของแซน
หลังถูกแจ้งข้อกล่าวหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ